มาดูเหตุการณ์นี้เหตุการณ์นี้คาดว่าก็จะเป็นเรื่องของความหึงหวงนี่แหละ
ตัวฝ่ายชายเนี่ยค่ะหึงหวงฝ่ายหญิงที่เป็นแฟนสาวรุ่นพี่นะคะ
ผู้หญิงอายุมากกว่าถึงขั้นบุกไปยิงถึงร้านกาแฟที่ฝ่ายหญิงทำงานอยู่
แล้วก็เหมือนกับพยายามจะยิงพนักงานในร้านด้วยแต่โชคดีนะไม่โดนคนนั้น
แต่ปรากฏว่าฝ่ายหญิงที่เป็นแฟนของตัวเองเนี่ยตายคาที่เลยนะ ตายคาที่นะคะ โอ้โห
นี่ค่ะเสียชีวิตอยู่ในร้านกาแฟเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะคะ
หลังเกิดเหตุเนี่ยตัวคนร้ายเขาก็ไปมอบตัวช่วงค่ำเมื่อวานนี้
ก่อเหตุตอนเย็นมอบตัวตอนค่ำนี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดจะเห็นเลยว่าตัวผู้ก่อเหตุเนี่ยขับรถมานะคะ
มาที่ร้านกาแฟที่ฝ่ายหญิงทำงานอยู่ผู้ก่อเหตุก็คือนายเอกสิริสวัสดีอายุยี่สิบสาม
ชื่อเล่นชื่อในด้วงนะคะเป็นชาวอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรี
เนี่ยค่ะไปจอดรถแล้วก็เดินเข้าไปนี่ค่ะ
จะเข้าไปในร้านกาแฟนะคะอยู่ในพื้นที่ตำบลหันคาอำเภอหันตา
จังหวัดชายนาฏ ตอนเดินก็ดูเหมือนเดินเข้าไปมือเปล่านะคะ
เนี่ยค่ะเดินเข้าไปในร้าน ฝ่ายหญิงก็คือนางสาววาสนา
สมใจเพ็งอายุสามสิบคุณโบเนี่ยค่ะเขาก็ทำงานอยู่ที่นี่
เนี่ยค่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะคะ เดินเข้าไปตอนแรกเหมือนเหมือนเดินเข้าไปเฉย
ใช่อันนี้นี่ ปืนออกมาเลย นี่ค่ะชักปืนออกมา คุณผู้ชมดูสิคะ
พกปืนเอาไว้เหน็บเอาไว้ที่เอวแล้วก็จะยิงพนักงานคนนี้ที่วิ่งออกมาด้วยเห็นไหมคะ
แต่ไม่โดนพนักงานแต่ตัวแฟนของตัวเองอะโดนไปเต็มเต็ม
เสียชีวิตอยู่ตรงนั้นเลยตรงนั้นเลยค่ะ ยิงแบบประชิดเลยค่ะ ดูจากระยะนี่คือการ
ปืนลูกโม่จุดสามแปดแล้วยิงไปตั้งสามนัดนะคะโอ้โหยิงเข้าหัวเขาเลยคุณผู้ชม
ยิงกลางหัว ยิงเข้าแขนซ้ายขาซ้าย อย่างละนัดนะคะสามนัด
คุณโบเนี่ยอายุสามสิบก็เสียชีวิตอยู่ตรงนั้นค่ะคุณผู้ชม คนอื่นพนักงานเขาก็วิ่งหนีตายอะนะ
ด้วงหลังก่อเหตุกลับไปขึ้นรถหนีไปตั้งหลักที่บ้านเกิดที่อำเภอสามชุก
แล้วก็ติดต่อขอเข้ามอบตัวกับตำรวจสพหันคาช่วงค่ำเมื่อวานนี้
นี่ค่ะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น ทีนี้ในด้วง รับสารภาพ
บอกว่าเป็นเรื่องของความหึงห่วงนะคะโอ้โหเลือดเต็มเลยค่ะ อื
บอกว่าหึงหวงค่ะกลัวแฟนสาวจะตีจาก ก็แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
เรื่องของการครอบครองอาวุธปืนพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะ
และยิงในที่สาธารณะนะคะนี่คือข้อหาที่โดน ทีนี้ค่ะ
คนที่เห็นเหตุการณ์ค่ะเพื่อนร่วมงานของฝ่ายหญิงอะค่ะ
เขาเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะก่อนเกิดเหตุเนี่ยในด้วง
โทรศัพท์เข้ามาที่ร้านก่อนด้วยนะคะแล้วพูดกับฝ่ายหญิงว่า
เดี๋ยวมึงเจอกู ขู่ไว้ตั้งแต่ต้นเลยอะ อืม ค่ะ
วางสายไปฝ่ายหญิงเขาก็อยู่กับเพื่อนพนักงานอะนะ
ที่บริเวณเคาน์เตอร์นะคะพอในด้วงขับกระบะไปจอดที่หน้าร้าน
เดินเข้าไปตามภาพในกล้องวงจรปิดนะคะพกปืนเหน็บเอาไว้ที่เอว
ปืนลูกโม่จุดสามแปดเข้าไปถึงปุ๊บคือจ่อยิงเลยนะคะ
เพื่อนร่วมงานของฝ่ายหญิงที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าในด้วงเดินไปถึงไม่พูดอะไรเลยอะอืม
จ่อยิงไปเลยสามนัดยิงเข้าหัวด้วยจุดสำคัญเลยคือกะว่าเอาให้ตาย
พนักงานคนอื่นก็วิ่งหนีออกจากร้านในด้วงหันมายิงใส่พนักงานผู้หญิงที่วิ่งออกไปตามภาพในกล้องวงจรปิดด้วย
แล้วไม่ใช่จะยิงนะคะ ยิงแล้วนะคะ
ลั่นไกลใส่พนักงานในร้านด้วยอะค่ะแต่โชคดีที่ไม่โดนเธอคนนี้นะคะ
ฟังเสียงเพื่อนร่วมงานของฝ่ายหญิงที่เสียชีวิตนะคะ
เขาโทรเข้ามาก่อนแต่ก็คือคำพูดอะไรคือเขาไม่มีนะคะ
เขาบอกเดี๋ยวมึงเจอกูเขาเข้ามาเขาก็ไม่ได้พูดอะไรนะคะ
ก็คือไอ้ส้มอะมันยืนขวาง หนูนั่งนี่อยู่นี่ใช่ไหมส้มยืนขวาง
ผลักส้มกระเด็น ใช่ชักปืนเลยหนูเห็นปืนปุ๊บหนูก็ลุกเลย
หนูก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันคุณโบก็ลุกตามหนูนะ
แต่ถามว่าหนูหันไปไหมหนูไม่ได้หันไปชักปืนมาก็คือยิงเลยไม่มองอะไรแล้ว
เต็มที่หมดแม็กซ์อย่างอื่นก็ทำได้นะแต่นี่เอาชีวิตพี่ยิงหัวเลยนะพี่
นี่นะคะเห็นไหมคะเพื่อนร่วมงานบอกว่ามันยิงหัวเลยนะพี่
คือตั้งใจแบบจ่อยิงแบบนั้นเลยทีนี้ค่ะ เพื่อนให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ
บอกว่าเอาจริงนะมันมีความแปลกก่อนที่จะเกิดเหตุด้วย
คือเคยเตือนโบนะว่าให้ไปหลบหลังร้านนะ
คือมาเป็นลูกค้า วันที่ยี่สิบห้ากรกฎาคมในด้วงมากินสเต็ก
จ่ายเงินแล้วก็เดินกลับไปเอากระเป๋าใบหนึ่งที่รถ

แล้วพยายามจะเรียกให้โบ

เพื่อนบอกโบว่าไปหลบหลังร้านก่อนไปหลบหลังร้านก่อน

แต่โบไม่ออกมาเพื่อนก็กันไม่ให้โบออกมา
เพื่อนบอกว่าก็ไอ้กระเป๋าที่ไปหยิบมาจากรถน่ะ

สงสัยว่าในกระเป๋ามันน่าจะมีปืนหรือเปล่า

เพื่อนสงสัยว่าเอ๊ะมันแปลกตั้งแต่วันนั้นแล้วอะค่ะ

แต่ว่ามันไม่ทันแล้วค่ะ

แต่คือการโทรศัพท์คุยกันก็คือประจำ

คือความหึงห่วงของเขา
แต่วันนั้นคือหนูกันโบออกไปแล้ว

เขาจะบอกว่าไม่อยู่นะไปกับเจ้าของร้าน
ค่ะก็จะโทรโทรโทร
โทรตามโบบอกให้ออกมาเอาตังค์มาให้
แต่ความคิดหนูในกระเป๋ามันไม่ใช่ตังค์

มันหนักมากเลยมันจี๊ดขึ้นมา

มึงอยู่นั่นแหละมึงแอบให้มิดที่สุด
ที่ร้านเวลามาทานข้าวอย่างนี้ค่ะ
มันมีรางสังหรณ์ยังไงหนูบอกไม่ถูกอะค่ะ
ก่อนหน้าที่เขาจะมานี่คือเขาโพสต์ใช่ไหม

ให้ตายตายกันไปข้างนึงอะไรอย่างเงี้ย หกวันอะ
วันแล้วก็มาเป็นอย่างนี้
แต่คือเคยถามแล้วนะคือโพสต์หมายถึงอะไร
เขาบอกว่าไม่เกี่ยวกับพวกเธอหรอกไม่เกี่ยวหรอก
นี่ค่ะคือเพื่อนร่วมงานของฝ่ายหญิงผู้เสียชีวิต
ก่อนหน้าที่จะมาก่อเหตุเนี่ยโพสต์แปลก
เหมือนกับขู่เหมือนกับอะไรเคยถามด้วยซ้ำ
แต่ในด้วงบอกว่าไม่เกี่ยวไม่มีอะไร
แต่คุณผู้ชมลองดูหน่อยไหมคะว่าเขาเคยโพสต์อะไรเอาไว้บ้าง
ในด้วงเนี่ยเคยโพสต์เป็นสตอรี่อะนะคะ
มีข้อความว่าที่พูดบอกทุกวันเตือนสติ
กูไม่ได้คูนี่นะคะ
ก่อนหน้านี้ค่ะยี่สิบสี่กรกฎาคมเคยโพสต์ข้อความ
แล้วก็มีข้อความบอกว่าสงสัยต้องจบด้วยความตาย
โพสต์แบบนี้แล้วก็มีข้อความว่า
การเวลามันเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัย
นับภาษาใจคนที่จะเปลี่ยนไปอะไรแบบนี้

ก็โพสต์เหมือนกันนี่ค่ะตัวเราเองที่ผิดขออะไรไม่ได้อะไรประมาณแบบเนี้ย
คือเหมือนโพสต์ตัดเพาะแล้วเหมือนโพสต์คมคู่
คือมันหลายอย่างมันเป็นลักษณะการโพสต์ที่แปลก
แต่ละเนื้อหาเนี่ยค่ะเป็นลักษณะคล้ายกับมีปัญหาความรักอะนะ
ถ้าย้อนกลับไปตั้งแต่สิบห้ากรกฎาคมตั้งแต่กลางเดือนเลยอะค่ะก็มีโพสต์นะ
โพสต์บอกว่าความรักก็เหมือนกีฬาตัวสำรองไม่เห็นค่าถ้าตัวจริงไม่บาดเจ็บ
เนี่ยค่ะสิ่งที่เขาเคยโพสต์เอาไว้ก่อนที่จะมาก่อเหตุแบบนี้
แต่คุณจะเป็นตัวจริงตัวสำรองหรืออะไรก็แล้วแต่คุณไปฆ่าเขาแบบนี้มันไม่ได้อะค่ะ
วันนี้ที่วัดหนองต่อในอำเภอหันคานะคะญาติญาติก็มาจัดเตรียมสถานที่เตรียมดอกไม้จัดงานศพค่ะ
ทุกคนก็บอกว่าก็ทำอะไรไม่ได้แล้วตอนนี้สิ่งที่ทำได้ดีที่สุด
ก็คือทำทุกอย่างให้มันออกมาสมบูรณ์แบบที่สุดเพื่อโบเป็นครั้งสุดท้าย
พอร่างของคุณโบมาถึงที่วัดนะคะโอ้โหเสียงร้องไห้เนี่ยนำมาเลยอะ
ทุกคนคือแบบแค่เห็นเนี่ยกู้ภัยนำร่างลงมาก็ร้องไห้กันลั่นสาลาเลยนะคะ
โดยเฉพาะคุณแม่ค่ะนางสุรีพรนะคะคุณแม่จุดทูปเชิญดวงวิญญาณลูกสาว
ลงจากรถขนศพอาสามูลนิธิร่วมกับตันยูพูดทั้งน้ำตาเลยนะคะ
ที่จะให้เรียกลูกลงมาซึ่งสับปะเหลอก็ให้ทุกคนกล่าวอโหสิกรรมต่อ
น้องโบด้วยลองไปดูบรรยากาศช่วงนั้นหน่อยนะคะ
ก็ขออโหสิกรรม

ให้ดวงวิญญาณ

แม่ของโบนะคะนางสุรีพรสมใจเพ็งค่ะบอกว่าส่วนตัวแม่ก็ยังไม่เคยเจอในด้วง ค่ะ
คนที่มาฆ่าลูกแม่เนี่ยนะแต่รู้ว่าคบกันมาได้ประมาณสักสี่ถึงห้าเดือนแล้ว
แม่ยังไม่รู้แม่ยังนึกไม่ออกเหมือนกันว่าทำไมในด้วงต้องทำกับลูกแม่ขนาดนี้
ทำลูกแม่ทำไมมีปัญหาอะไรทำไมถึงไม่มาเคลียร์ไม่มาคุยกันดี
ตอนนี้ที่สงสารมากที่สุดก็คือหลานสาวสองคนก็คือลูกของโบที่ตอนนี้ต้องกลายเป็นเด็กกำพร้าแม่
ไม่ออก มันจุก มันมีอะไรที่จะทำให้ถึงขั้นมาฆ่ากันตายได้ แม่ไม่รู้แม่ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์เลยแม่ไม่รู้ เขาเคยบ่นหรืออะไรให้ฟังให้ฟังบ้างไหม ไม่เคยพูดอะไรเลย แม่ก็อยากให้เขารับผิดชอบ ที่เขาทำไปอะความหวังในตัวลูกโบมาก
เขาเป็นคนดูแลใช้จ่ายทุกอย่างในครอบครัวไม่ทันคุยกันเลยตอนเช้า เจอกันล่าสุด
ตอนเช้าเลยกะว่าตอนเย็นจะมานอนคุยกันก็ไม่ได้คุยแล้ว

ส่วนฝั่งพ่อของน้องโบนะคะนายสมใจสมใจเพ็งค่ะก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุหนึ่งวัน
ด้วงยังซื้อทุเรียนมาฝากพ่ออยู่เลยนะมาฝากไว้ที่ทุ่งนา
คือพอดีตอนนั้นพ่ออยู่ปลายนาแล้วโบเนี่ยโทรมาบอกว่าเออด้วงซื้อทุเรียนมาให้นะ
แต่ไม่ได้เจอกันด้วงก็เอาทุเรียนเนี่ยมาแขวนทิ้งเอาไว้ให้
พ่อก็ยังงงอยู่ว่าวันก่อนก็ยังดีแล้ววันนี้ทำไมมาฆ่าลูกพ่อ
ทีนี้วันเกิดเหตุตอนเช้าเนี่ยลูกสาวเอาข้าวมาให้พ่อที่ทุ่งนาก็ได้คุยกันนิดหน่อย
ตอนนั้นพ่อก็รู้สึกตะหิดแปลกก็คิดในใจว่าเอ๊ะเก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋ากลับไปนอนที่บ้านดีกว่า
เพราะว่านอนอยู่กระท่อมปลายนามาสักพักแล้วหลายวันแล้วทีนี้พอตกเย็น
ลูกชายโทรมาบอกให้ไปที่ร้านกาแฟหน่อยเพราะว่าที่นาเนี่ยอยู่ไม่ไกลจากร้านเท่าไหร่
พ่อขับไปถึงได้รู้ว่าอ้าวลูกสาวถูกยิงเสียชีวิตแล้ว
บอกโอ้โหลูกนอนหายใจโรยรินอยู่ตรงหน้าพ่อทำอะไรไม่ได้เลย
ทำได้แค่เรียกชื่อลูกซ้ำพ่อก็เรียกโบโบอยู่แบบนี้
กระทั่งลูกเนี่ยเสียชีวิตต่อหน้าต่อตาพ่อเลยนะคะพ่อก็บอกเหมือนกันว่า
้วงทำแบบนี้กับโบทำไมคนรักกันเขาทำกันแบบนี้เหรอ
พ่อบอกเลยว่าพ่อและครอบครัวของพ่อไม่มีวันให้อภัยด้วง
และไม่จำเป็นต้องมาขอขมาด้วยเพราะว่าต่อให้ขอขมาไป
ชีวิตของโบมันก็กลับคืนมาไม่ได้แล้ว
โอ้โห พูดอะไรไม่ถูกเลยหายใจรวยรินแล้วลูกตอนนั้นยังไม่ตาย
ตาเขาปลือนอน ยังไม่ตายตอนนั้นยังหายใจโรยลินโรยลิน
ก็อยากจะถามเจอตัวอยากจะถาม
ถ้ารักไม่ใช่ทำอย่างนี้หรอกนะลูกไปดีเถอะ
ไม่ต้องห่วงลูกอะ เดี๋ยวพ่อดูเอง เขาห่วงลูก เขาห่วงลูกเขาเยอะลูกเขาก็ร้องอุ้ยบอกลูกพ่อแม่
จากหัวใจพ่อแม่ที่สลายไปแล้วเนี่ย
ก็ยังมีลูกของน้องโบค่ะ
นี่คุณวิมนต์วันได้คุยกับลูกสาวคนโตของน้องโบนะคะ

ก็เห็นแวะมาหาแม่ที่บ้านอยู่บ่อย
ซื้อของมาฝากเด็กด้วยก็ดูเหมือนจะเป็นคนใจดีอะ
แต่ว่าถ้าวันไหนที่แม่ไม่รับโทรศัพท์เนี่ยในด้วงอาจจะมาที่บ้าน

ไม่เคยเห็นแม่กับในด้วงทะเลาะกันเลย
แต่ว่าช่วงระยะหลังประมาณสักเดือนนึงเนี่ยไม่เห็นในด้วงมาที่บ้านเลย
จนกระทั่งคุณตาโทรมาบอกว่าแม่ถูกยิง

น้องบอกว่าเสียใจมากเสียใจมากที่ต้องมาเสียแม่ไปแบบนี้
และที่สำคัญสงสารน้องมากที่สุด
ลูกสาวคนเล็กวัยห้าขวบถามพี่ทุกวันถามตลอดว่า
แม่ไปไหนทำไมแม่ไม่ออกมาจากโรงแม่หนาวไหม
คือน้องก็ยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับแม่ค่ะ
สำหรับความคืบหน้าทางคดีนะคะหลังจากที่ในด้วงเข้ามอบตัวแล้ว
ตำรวจแจ้งไปทั้งหมดสี่ข้อหานักนะคะ
คือข้อหาฆ่าผู้อื่นข้อหาครอบครองอาวุธปืน
ข้อหาพาอาวุธปืนไปในทางสาธารณะแล้วก็ข้อหายิงปืนในที่สาธารณะด้วย
ตอนนี้ถูกนำตัวฝากขังศาลจังหวัดชัยนาธผลัดแรก สิบสอง วันนะคะ
ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงสิบเอ็ดสิงหาคม
ท้ายคำร้องเนี่ยพนักงานสอบสวนคัดค้านการประกันตัวด้วย

ถ้าผู้ต้องหาถูกปล่อยตัวชั่วคราวออกไปก็อาจจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานได้
ในชั้นสอบสวนเนี่ยในด้วให้การรับสารภาพนะคะ
ว่ายิงโบจริงเพราะหึงหวงเพราะผู้ตายเนี่ยจะตีตัวออกห่าง
ไม่ยอมรับโทรศัพท์เลยตัดสินใจขับรถไปหาที่ร้านกาแฟ
เขาบอกว่าตอนแรกก็ตั้งใจจะไปเคลียร์แต่สุดท้ายแล้วก็คือไปยิงเขาอะค่ะ
ก็ไม่รู้เคลียร์ยังไงเหมือนกันเพราะไปถึงเนี่ยไม่ได้พูดอะไรกับเขาสักคำ

ล่าสุดเจ้าหน้าที่ศูนย์ยุติธรรมสร้างสุขกระทรวงยุติธรรมนะคะ
ก็มาแจ้งเรื่องการช่วยเหลือทางการเงินให้กับครอบครัวของโบ
ซึ่งเป็นผู้เสียหายในคดีอาญาเนี่ยค่ะเป็นเงินกว่าหนึ่งแสนบาท
ก็จะเตรียมกำเข้าประชุมในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้
เพื่อจะเร่งจ่ายเงินช่วยเหลือกับครอบครัวของคุณโบต่อไป
คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะมากค่ะ
ว่าทำไมฆ่ากันตายง่ายแบบนี้เลยเหรอ

แล้วเป็นคนใกล้ชิดทั้งนั้นคนเคยรักกันทั้งนั้น